เมื่อหญิงชาวบ้านปลอมตัวเป็นอาจารย์หญิง

นำพาให้พบกับความรักที่ไม่อาจซ่อนเร้น
กับความจริงที่ไม่อาจเปิดเผย

ของหนึ่งหญิงสองชาย
บทสรุปแห่งรักจะเป็นเช่นไร

ซีรีส์นานาชาติ ฟ้าสั่งให้รักเธอ